เจาะแจ๊ริมจอ
พูดเลยตั้งแต่แต่งงงแต่งงานไปเป็นเขยจันทร์
พี่ชาคริสก็กลายเป็นคุณพ่อลูกหนึ่ง
พ่วงด้วยตำแหน่งคู่รักสายธรรมชาติ
วันเน้นเดินลุยสวนเงาะมังคุดทุเรียนหล่องกล่อง
นานๆที่เขาจะย่องกันออกมาหวาน
นี่ไงครบรอบสี่ปีก็เลยจัดแอดดิเวอร์
ซอรี่ให้ศรีภรรยาแบบจุก
ตายไหนใครคิดไกล
เขาก็แค่เสิร์ฟช็อตมุ้งมิ้งเล่นหม่ำคำใหญ่
ส่งสายตาหวานกันแค่นี้เอง
แม่สงสัยจบงานนี้น้องโพคนดี
คงจะได้เป็นพี่ชายกับเขาสักที
แน่เลย
Pardon?